มีภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งกำลังลงจากทางด่วนนะช่วงค่ำมืดด้วย
ฝนตกด้วยนะฮะลงไปเนี่ยไปเจอคุณตาคนหนึ่งกำลังคลานอยู่กลางถนน
เราก็ตามไปหาคุณตาคนนี้จนเจอแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ

ก็กินนะครับ กินน้ำไฟหมดละ เจียวปูนนะ เฮ้ย ช่วยครับ
นี่ฮะโอ้โหแล้ว สีเสื้อผ้าแกก็กลืนกลืนกับแสงไฟ ก็นี่นะครับ
ใช่คือมองไกลแทบไม่เห็นแกเลยนะคะคุณตาท่านนี้
ยังโชคดีที่คนที่เขาขับรถเขามองเห็นแล้วก็หยุดได้ทัน
แล้วคนที่อยู่ข้างทางก็พยายามวิ่งเข้ามาช่วยกันเห็นไหม

เขาก็ลงไปช่วยโบกรถอะไรด้วยนะครับ
เดี๋ยวถ้าปล่อยภาพไปเรื่อยเนี่ยจะเห็นตอนที่คนขับรถลงไป

แล้วก็จะไปช่วยกันแล้วก็ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของ
แล้วก็พยุงตาแกเข้าข้างทาง
แกจะข้ามไปฝั่งนู้นแกเดินไม่ได้

นี่ฮะโอ้โห
เราตามไปจนเจอนะครับท่านผู้ชมครับคนขับรถคันนี้นะครับ
บอกแถวช้างสามเสียนจังหวัดสมุทรปราการ

คุยกับเจ้าของคลิปนะครับชื่อคุณกิติพลนะคุณกิติพลบอกว่ากำลังขับรถลงจากทางด่วนกาญจนาฝั่งตะวันตกจะกลับบ้านย่านปากน้ำ
มาถึงทางลงเนี่ย ตรงนี้ใช้ความเร็วสักประมาณไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตามภาพ
เห็นคนอยู่กลางถนนแล้วล่ะก็ตัดสินใจหยุดรถนะแล้วก็วิ่งลงไปช่วยเนี่ยฮะ
คุณตาอายุสักประมาณหกสิบตัวเปียกอยู่กลางถนนถามจะไปไหน
แกบอกว่าจะกลับบ้านแกเดินไม่ได้ต้องคลานเอา นะ
คือต้องเอามือเนี่ยถัดถัดคลานเอา ซึ่งคุณกิตติพลบอกว่าโชคดีมากนะ
ที่เมื่อคืนที่ผ่านมาฝนมันตก คือถ้าฝนไม่ตก ค่ะ
เขาคงขับเร็วกว่านี้ไง แล้วไม่รู้จะเห็นหรือว่าจะเบรกทันหรือเปล่า

ผมคิดว่าถ้ามาเร็วกว่านี้ผมเบรกไม่อยู่แน่ฝนตกด้วยครับถนนลื่นครับ
โชคดีที่มันขับช้าใช่ครับผมช่วงผมก็ตกใจเหมือนกันครับ
นึกว่าอะไรครับ ตัดสินใจลงเลยไหมตอนนั้นใช่ครับ
ก็คือในใจคือว่าต้องช่วยครับต้องช่วย พอลงไปได้คุยอะไรกับเขาบ้างไหมครับ
ก็ลงไปก็มีพี่วินมาขับมาเจอพอดีก็มาช่วยผมก็ไปถามลุงแกว่า
ลุงจะไปไหนลุงบอกว่าลุงจะข้ามไปฝั่งนู้นครับ
ผมก็ช่วยถือของช่วยช่วยถือแล้วพี่วินกับพี่อีกสองคนก็ช่วยมาพยุง
ผมก็ถือ ของแกไปใต้ทางด่วนแกแล้วแกบอกว่าจะหาที่นอน
นี่ฮะโชคดีของการขับรถแบบระมัดระวังด้วยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ คุณนัทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้เจอกับคนขายดอกไม้อยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัน
นี่ฮะตรงเนี้ยตรงหน้าถนนจุดที่คุณตาแกคลานอยู่เมื่อคืนนี้เลยนะ
ชื่อพี่แอ๋วพี่แอ๋วบอกว่าอ๋อคุณตาในคลิปเนี่ย
ชาวบ้านแถวนี้ เรียกแกว่าตาขม นะแกชื่อขมนะ
คุณตาขมเนี่ยแกเป็นคนเร่ร่อนมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ไม่มีครอบครัวไม่มีญาติพี่น้องเท่าที่รู้ก็คือตาขมเนี่ย
แกออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็มานั่งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เมื่อวานนี้
น่าจะกำลังจะข้ามไปนอนตรงใต้ทางด่วนซึ่งเป็นที่นอนประจำ
แต่ว่าแกเนี่ยขาไม่ดีเดินไม่ได้อืม
ต้องใช้แบบถัดถัดเอาแบบเนี้ย เวลาข้ามถนนนะ
เมื่อเช้าเนี่ยเช้าเมื่อวานนะฮะยังเห็นนอนอยู่หน้าประตูเลย
แล้วแกก็ลุกแล้วก็คลานไปกลางถนนอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นตามคลิป
ตรงนี้เนี่ยก็ยังบอกว่าถอยไปถอยไปเดี๋ยวรถชนให้เดินถอยหลังไปเขาบอกไม่ไปจะข้ามข้ามไม่ได้รถเยอะพอดีคนขับรถตู้น่ะเขาลงมาช่วยบอกว่าอ้าวฉันให้ตังค์ไปสี่สิบลุง
อะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยมืดไหนนอนนั่นคงอย่างนั้นแหละนะ ไม่เคยเห็นแกมีเมียนะตะถมอะ

นี่ครับมีขวดเหล้าขาวอยู่ด้วย
ชื่อจริงชื่อนายโสพล
ไปเจอแถวซอยสุขุมวิทสิบสามนะครับ
คือตะขมเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าไอ้เหตุการณ์เมื่อคืนที่เกือบถูกรถชนเนี่ย
ตามภาพเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปอยู่ตรงนั้นยังไงก็เท่าที่จำได้คือ
ออกจากโรงพยาบาลถามว่าเอาแล้วเป็นอะไรล่ะ

ก็ไปพวกอาการดื่มเหล้าอะไรแบบนี้
ก็ไปรักษาเสร็จแล้วก็
นั่งแท็กซี่มาลงตรงนั้นนั่นแหละนอนหลับไปริมถนนเนี่ย
ตรงประตูด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ช้างเอลวัน
ตื่นมาอีกทีสี่ทุ่มกว่าฝนมันตก
เลยจะข้ามไปนอนที่ใต้ทางด่วน
เอาแล้วลุงมีเงินได้ยังไงอะครับ หาของเก่าอาชีพหาของเก่า มีรถเข็นคัน หาของเก่า อ๋อ แล้วตอนนี้มีเงินไหมครับ หาเช้าเล่นข้าวไป พอไม่ค่อยมีแล้ว ก็ซื้อเหล้าซื้อยา

คออักเสบ อ่าคออักเสบคอเจ็บกินข้าวไม่ได้เลย นี่
คอเจ็บกินข้าวไม่ได้แต่คุณตายังดื่มเหล้าขาวอยู่เลยค่ะ
ไม่รู้ว่าจะคอเจ็บคออักเสบเพราะดื่มเหล้าเยอะ
กัดมันเป็นแอลกอฮอลมันแบบมันแรงมันก็กัดคอได้นะ
คือที่สำคัญก็คือเวลาแกไปซื้อเหล้าแหม่มันจะห้ามไม่ให้ขายก็ไม่ได้นะ
บางทีคนเขาก็ทำมาหากินใช่ไหม
บอกว่าก็เก็บของเก่าประทังชีวิตไปวันนะ

หาเงินมาได้ก็เอาไปซื้อเหล้าอะไรประมาณอย่างนี้

เพราะแกเดินไม่ได้แกบอกไปไหนแกก็ถัดเอา
คลานเอาแล้วแกเวลาเมาแกคลานข้ามถนนอะ
แล้วพอเมาแล้วแกก็จะไม่รู้ไงคะว่าแก
อย่างเมื่อคืนที่เกิดเรื่องยังจำไม่ได้เลยอะ

รู้แค่ว่านอนอยู่ข้างพิพิธภัณฑ์ตื่นมาสี่ทุ่ม

โอ้โหต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะคะ